ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ฮะใครจะโต๊ะจงโต๊ะจีน
ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยโดยเฉพาะฝากฝั่งการเมือง
ตอนนี้ร้อนแรงนะครับเรื่องของการระดมทุนบริจาคเข้าพัก
แล้วก็วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเปิดให้ดูหน่อยหนึ่งนี่
พลังประชารัฐดิ้นถ้าทำผิดกฎหมายพร้อมคืนเงินบริจาคครับ
ยันไม่มีหน่วยงานรัฐซื้อโต๊ะคลังททออมสินปัดวุ่นเลย
รัฐวิสาหกิจตอนนี้ที่มีชื่ออยู่บนโต๊ะ
สมมุติชื่อย่อคลังชื่อย่อททจะใช่กระทรวงการคลังหรือเปล่า
จะใช่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือเปล่า
แต่แต่ละหน่วยงานออกมาปฏิเสธแล้วนะ
จัดสรรงบเป็นกลางไม่ใช้งบหลวง
แล้วก็ไม่มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
เหล่านี้แน่นอนเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้อนแรง
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับมีประเด็นหนึ่งที่เกิด
เพราะ ยี่สิบห้า พักการเมืองเซ็นสัญญาไม่โกงการเลือกตั้ง

ใช่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ทางด้านของมูลที่สันติภาพและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยมหิดล
ร่วมกับมูลิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย
จัดพิธีลงนามสัญญาที่พักการเมืองขอให้ไว้กับประชาชน
เพื่อให้พักการเมืองแสดงความมั่นใจแก่ประชาชน
ว่าการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หกสอง
จะเป็นไปโดยเสบรีสุจริตเที่ยงธรรม

จัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เป็นไปโดยเคารพเสียงและความต้องการของประชาชน
ก็มีตัวแทนของพักการเมืองเข้าร่วม ยี่สิบห้า พัก
อย่างเช่นนายจุลินลักษณะวิสิทธิรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
นายปลอดประสบสุรสวดีรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ในวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
นายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียน
สมาชิกพักภูมิใจไทยแล้วก็นายนิกรจำนง
ผอ.พรรคชาติไทยพัฒนานะครับรวมถึงยังมีอีกหลายพรรค
รวม ยี่สิบห้า พรรคร่วมเซ็นสัญญาด้วยกันนะครับลงนามด้วยกันนะครับ
ซึ่งภายในงานมีตัวแทนทูตและก็เครือข่ายเอเชีย
เข้าร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมแสดงความหวัง
ว่าจะได้ร่วมสังเกตการการเลือกตั้งของไทยด้วย

ต้องรอให้มีพระราชกฤษฎีกาวันเลือกตั้ง

ที่จะนำการเรียกร้องนี้มาพิจารณานะครับ
เอาล่ะมาดูประเด็นร้อนแรงทางการเมืองข่าวใหญ่ข่าวโต
เรื่องของการระดมทุนของพักพลังประชารัฐ
ฝ่ายการเมืองหลายพักออกมาเรียกร้อง
ให้กรกตเข้าตรวจสอบโดยเร็วว่าขัดกฎหมายหรือไม่นะครับ
หลังมีกระแสข่าวว่ามีหน่วยงานของรัฐร่วมซื้อโต๊ะจีนภายในงานด้วย
ไม่ว่า จะเป็นคลังทททออมสิน ธกสอะไรเงี้ยนะฮะค่ะ ออมสิน

พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
พลังประชารัฐต้องแจ้งที่มาของเงินระดมทุนต่อนายทะเบียนพรรคก่อน
และประกาศให้ประชาชนรับทราบภายใน สามสิบ วัน
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่าด้วยพักการเมือง
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและมีธรรมาภิบาล
ว่าใครเป็นคนบริจาคและที่บริจาคมากกว่าหนึ่งแสน
หรือ สิบ ล้าน ต่อคนต่อปีนั้น

อันนี้ต้องมีการแจ้งให้ประชาชนรับทราบ
หากผิดกฎหมายผิดข้อสังเกต
ฟังเสียงจากทางด้านของเลขาธิการกรกตนะครับ
ลักษณะนี้เราดูข้อกฎหมายอยู่นะครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องรายงานนะครับ

ต้องมีชื่อผู้บริจาคด้วยอะไรด้วยนะครับ

ซึ่งพักไม่ว่าจะเป็นพักนี้หรือพักอื่นก็ตาม
ก็ต้องศึกษาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าธรรมาภิบาลในภาคการเมืองเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าภาคการเมืองจะต้องสร้างศรัทธาให้กับประชาชน
ส่วนคนของพักพลังประชารัฐที่ออกมาชี้แจง

หรือว่าแม่งานเลยนะในการจัดระดมทุน

เปิดแผนผังงานโต๊ะจีนประดมทุนพักพลังประชารัฐ
ว่ามีหน่วยงานต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง

รวม หกสิบเก้า ล้านบาท อันนี้ในส่วนของหน่วยงานนะนะครับ

และให้เปิดเผยรายชื่อของผู้บริจาค
เท่าที่ตรวจสอบไม่พบหน่วยงามรัฐบริจาค

พักได้เปิดบัญชีส่วนนี้เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง
หากคุณสมบัติไม่เข้าข่ายตามที่กฎหมายกำหนด
พักพร้อมจะคืนเงินที่บริจาคมาทันที
ทุกอย่างโปร่งใสไม่มีลักไก่แน่
ผมเคยทำการประดมทุนแบบนี้มา สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
ผมไม่ยอมให้เกิดข้อผิดพลาดแน่นอน
ส่วนที่เรียกร้องให้เปิดเผยรายชื่อผู้บริจาคทั้งหมดนั้น

เพียงแต่ขอเวลาตรวจสอบก่อน สองถึงสาม สัปดาห์
ไม่มีข้อปิดบังและไม่กังวล
หากยอดเงินที่ได้รับการบริจาคเข้ามา
จะลดลงจาก หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท
บอกว่าบางทีต้องก้าวข้ามความขัดแย้งหยุดใส่ร้ายกันได้แล้วนะฮะ
หากมีหน่วยงานรัฐบริจาคเรารับไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นทางด้านของพลังประชารัฐออกมาชี้แจงนะครับ
ด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่าแม้การประดมทุนทางการเมืองไม่สามารถ

แต่ต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หรือตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาล
เข้ามาเอื้อประโยชน์นี่คงหมายถึงสี่รัฐมนตรี
กรณีนี้จึงเป็นหน้าที่ของกรกตที่ต้องตรวจสอบว่า
มีการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือไม่
เพราะกฎหมายระบุชัดกรณีเป็นหน่วยงามรัฐวิสาหกิจ
จะมีความผิดทั้งผู้ให้และผู้รับ
ส่วนที่นายนัทพลบอกว่าพร้อมจะคืนเงินนั้น
นายพิสิทธิ์ถามกลับว่าอ้าว
อย่างนี้ก็ยอมรับว่าผิดแล้วหรือจึงพร้อมจะคืนเงิน
ฟังเสียงหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ครับ
ปัญหาที่วิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ของพรรคพลังประชารัฐ
ก็คือหนึ่งมันมีการใช้อำนาจหรือตำแหน่ง
ของผู้ที่เป็น การเมืองนักการเมือง

คือรัฐมนตรี หรือตำแหน่งอื่นๆเนี่ย
กับข้าราชการเนี่ย ไปใช้ ในการระดมทุนหรือไม่
ถ้าอย่างนี้ก็ผิดนะครับหรือกรณีรัฐวิสาหกิจ

อันนี้จะไม่เกี่ยวกับว่ามีหรือไม่มีพระราชกฤษฎีกา
ตอนนี้คือพรรคพลังประชารัฐมีการบอกว่าพร้อมจะคืนเงินถ้าหากมันมีปัญหา อะไร

บอกว่าพร้อมจะคืนเงินบริจาค

ที่ฉันไม่ค่อยได้ยินเสียงลักษณะนี้
หัวเราะเราก็รู้ความหมายของเสียง
นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณอภิษฎก็ได้เปิดนโยบาย
ข้อยกระดับชีวิตคนไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ทำได้ทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาลอย่างเช่นมีอะไรบ้างล่ะ
ก็คือเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกร
ราคาข้าวจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเกวียน
ยังมีเรื่องของยางพาราราคาไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เบี้ยผู้ยากไร้สูงสุด แปดร้อย บาทต่อเดือน
รวมถึงมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ส่วนทางพรรคเพื่อไทยบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดตัว เป็น เป็นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์

ที่เราเคยบอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ก็ถือว่าเป็นร่วมเป็นหนึ่งในทีมขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ
ขันอาสาใช้การบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ
แก้วิกฤตเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องของคนไทยนะคะ
หลังจากพบความล้มเหลวที่เกิดขึ้นหลังการยึดอำนาจ
ทั้งการเป็นหนี้ท่วมหัวของคนไทยแล้วก็มีหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้น

ว่านายชัดชาติไม่ได้จะเป็นคนแค่นำทัพ
เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจเท่านั้นของพรรค เพื่อไทย ค่ะ
มีรายงานข่าวออกมาจากภักดิ์นะครับ
เรื่องของการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
บอกว่าแม้ว่ารัฐธรรมนูลจะเปิดช่องให้พักการเมือง

แต่ขณะนี้พักเพื่อไทยมีแนวโน้มจะส่งเพียงสองชื่อ
ก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานกรรมการยุทธศาสตร์เลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
และ นายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีคมนาคม

ดันชัชชาตินายกคู่สุดารัฐ
ไม่ใช่เปิดตัวแค่ทีมเศรษฐกิจนะนะครับมีรายงานข่าวออกมาแล้ว
อันนี้คือความร้อนแรงเรื่องการเมืองนะครับ
นับถอยหลังกันหน่อยเหลืออีกหกสิบสามวันนะ อ่า ใช่ค่ะ